นายกฤษฎีกลิ่นจงกลนายกเทศมนตรีตำบลอัมพวา
จังหวัดสมุทรสงครามนำเจ้าหน้าที่ทาสีเส้นแนวร้านค้า
ในตลาดน้ำอำภาวาริมคลองอำภาวา
และบริเวณใกล้เคียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมเผยว่าที่ผ่านมาตลาดน้ำอัมพวา
ซบเซาลงมาจากปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า
อีกทั้งได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวว่าตลาดน้ำอัมพวาไม่เป็นระเบียบ
ไม่ติดป้ายราคาให้ชัดเจนจึงได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่
จัดระเบียบร้านค้าด้วยการตีเส้นแบ่งร้านค้า
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเพื่อความสวยงาม
ทั้งนี้ทางเทศบาลอัมพวายังเดินหน้าจัดระเบียบให้เกิดความสวยงามในตลาดน้ำอัมพวา
โดยมีแผนระยะกลางและระยะยาวเพื่อสร้างความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่
ตลอดจนเป็นการลดอุบัติเหตุให้กับชาวชุมชนอัมพวาอีกด้วย